ถ้าเปิดผีถ้าเปิดผีนะ เขามาเป็นอะไรตายครับพี่ ฮะ ดูหมอนวดแทงตาย เอา

ชื่ออะไรครับพี่ อาซ่ง อาซ่ง
ใช่ อาติง แล้วแล้วผีนะฮะ

อะนี่ตุยตุย
ตีมันได้ไหม เอาตีได้ตีได้สิลองดูอ่า

วิเฮียนนะ ตัวมันแข็งหมดแล้วนี่ ให้ตลกเฮ้ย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
มันต้องกกแล้วก็ไปอย่างนี้สิไอ้เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ อืม เฮ้ย อาคมเป็นอะไร ได้เหรอคะ ช่วยด้วย
ช่วยอะไร ฮะ ผีหลอก ไม่ใช่ผีธรรมดามันเป็นผีแม่ไม้ ผีไม่ไหว
ดูให้ดีอาจารย์ผีไม้หรือผีลูกกอก

ทำเป็นปากดีนะ

ผีกากัน

นี่มึงยืนเป็นเพื่อนพวกกูเลยเนี่ย

มันยังไม่ถึงเวลาเบิร์ต

แกต้องโดนนี่เขาสารเสกนาง ผีไร้ จะทำอะไรอะ

มึงโดนอีกตัวเหรอเนี่ย ดี ลุ้นอยู่เมื่อไหร่จะมาทีอะ

อาจารย์ ผีตัวนี้อาจารย์ใช้ข้าวสารเสกเลย อะไร
อุ้ยโดนร้องแล้วช่วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย

อาจารย์ผีผีกระโดดขาเตี้ยเลย ตาย

นี่ไง แกนี่ไม่รู้เรื่องเลยเลย ทำไม

หลังสู้ฟ้าหน้าซีนไอ้หน้าแกถึงไม่มีอะไรจะกินไง
จ๋าผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว เออบอล เออมันตีไม่เป็น ครับ โอ้นักขอบเลยแล้วไม่ส่งให้มาทำไมอะ ที่หลังอะว่างๆมึงมาฝึกตีกับพวกกู แอะแอะแอะแอะ เดี๋ยวกันนะหนูหนูต้องดัดก่อนดัด เนี่ยปุ๊บอาจารย์นั่งลง ใหม่ นั่งลง ยังไงไม่รู้อะ เออ นี่ นี่นี่นี่

ลงไป เนี่ย ไอ้เบิร์ด ไม่เจ็บ
กับมันนิก สอนน้อง อาจารย์อาจารย์ข้าวสารเสกไม่ได้ผล ข้าวสารเสกไม่ได้ผล เอามา
ผีร้ายนางผีแม่ไม้วันนี้แหละมึง

อะไรของมึงเนี่ย พ่ออยู่นี่ นี่ เนี่ย จัดการ อะไร

นี่ของแท้ด้วยเฮ้ยอะไรฮะ

พ่อเองพ่อเองพ่อเอง

เอามานี่

เอามานี่เอาให้ฉันนี่ สับไปเลยเต็มที่

ให้อายแบบให้ร้องวีดเลย
เฮ้ย
พอแล้ว หลบไปตรงนู้นดิหลบก่อนพอแต่ขาเจอข้างบนไปเฮ้ย โอ้ยมันหลบเว้ย เฮ้ย

มึงไปเมื่อยมาจากไหน

อะไรที่เป็นสีแดง เดี๋ยวไอ้นี่เล่นตอนไหนอะ

สี่แยกอะ เออ ไป แบกเข้ามา มันไม่มี เวลาไป
ผัก หาผักผลไม้สีแดงชนิดใดก็ได้

ผักผลไม้สีแดงชนิดใดที่ราคา

และนี่ก็คือโจทย์คำถามของคุณไอดี
ผักผลไม้สีแดงจะมีอะไรบ้าง
และคุณไอดีจะเรียงถูกกี่ตำแหน่ง
ช่วงหน้ามาลุ้นกัน